เอาล่ะมาดูที่เมียน้อยยืนหนึ่งของพศนี้กันบ้างดีกว่า
นี่ดิฉันไม่ได้ด่าใครนะแต่ว่าเมียน้อยยืนหนึ่งเนี่ยเขาเป็นคำชมให้กับสาวเจนิสนั่นเองนะคะน้องเจนิสเจนิสตานะคะเขาบอกว่าเล่นได้แบบถึงพริกถึงขิงแล้วเล่นได้เนียน
แต่ชีวิตจริงไม่ต้องห่วงนะคะเขามีคุณตำรวจคอยดูแลอยู่นะคะเป็นหวานใจตัวจริง
แล้วอย่างนี้เล่นกันแบบนัวเนียกันขนาดนี้กลัวภรรยาคุณพีชบ้างไหมเอ่ย
รวมไปถึงกลัวแฟนตัวเองบ้างหรือเปล่าอะไปฟังเมียน้อยยืนหนึ่งเจนิสตากันเลยค่ะ
ทำงานกับรุ่นใหญ่เรารู้สึกว่าง่ายใช่
ก็เป็นการแสดงเนาะ เป็นการแสดงอย่างหนึ่งค่ะ
แฟนไม่ว่าเนอะแฟนตำรวจอะแฟนไม่ว่าแฟนเข้าใจเสมอค่ะ
แฟนดุไหมคะ แฟนดุไหมเหรอคะก็แฟนแฟนไม่ดุคือแต่ว่าแฟนจะเลี่ยงที่จะไม่ดูมากกว่าค่ะ
เพราะว่าเขาก็เข้าใจว่ามันเป็นงานแต่ว่าด้วยความที่เป็นแฟนกันเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกเนาะ
ก็เขาก็พูดว่าไม่ดูอะไรอย่างเงี้นี่ก็พยายามบอกว่าดูสิอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้ดูผลงานเราอะไรอย่างงี้เนาะแต่เขาก็ไม่ดูอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย
เราขยันขยออยากให้เขาดูด้วยซ้ำ
จะดูยังไงไหวล่ะคะเดี๋ยวก็อ่อยคนนู้นทีเดี๋ยวก็จูบคนนี้ที

เห็นแล้วก็คงปวดใจนะคะก็เลยเลี่ยงที่จะไม่ดูดีกว่านะจ๊ะ